ถือว่าสนุกมากกับการทำข่าวกีฬาฟุตบอล
เพราะว่ามีข่าวกรณีของคู่แฝดทีมชาติไทย

ก็คือทิตาธรแล้วก็ทิตาวีอักษรศรี
สรุปแล้วนะครับมีทีมยักษ์ใหญ่ที่โดดในการรวบวงล่าตัวพวกเขา
จะเป็นทีมไหนบ้างเดี๋ยวติดตามกันหน่อยครับ
สาเหตุสืบเนื่องมาจากที่ในโลกโซเชียลมีเดียครับ
ก็มีกระแสข่าวออกมาแล้วก็ยืนยันแล้วแหละครับว่า
ตัดสินใจขายทั้งธิตาทรแล้วก็ทิตาวีอักษรศรีกองหลัง
คู่พี่น้องแฝดเนี่ยนะครับดีกรีทีมชาติไทย
หลังจากที่ได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่
ทุ่มงบประมาณห้าสิบล้านบาทในการดึงทั้งคู่ไปร่วมทีมนะครับ
ที่ก็บอกว่า๒๐๒๕ล้านก็แล้วแต่การคาดการณ์กัน
แต่ว่าราคาชัดเจนเนี่ยยังไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
และหากไม่มีอะไรผิดพลาดพี่น้องนะครับทั้งโชแปงปาแปง
ก็จะเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ในวันอังคารที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้
สโมสรนะครับก็มีการพูดคุยกันเนี่ยสื่อมวลชนก็คาดเอาไว้นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นบุรีรำแล้วก็มีบีจีรวมถึงการท่าเรือด้วย
เดี๋ยวติดตามความขึ้นหน้ากันแบบรายวันนะสุดท้ายเนี่ยจะไปจบที่ทีมไหนครับ